ในวันที่เกิดเหตุการณ์ที่คุณแตงโมตกเรือ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงเวลาตรงที่มีการหาคุณตังโม
ก็จะปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่กระติกกับโรเบิร์ตหายไป
แล้วกติกก็ไปให้คำอธิบายที่หายตัวไป
ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยปวดปัสสาวะก็เลยให้ปอเนี่ยนะคะเทียบท่าเรือ

แล้วก็บอกว่าที่ไม่กลับขึ้นเรือ
เพื่อที่จะไปหาคุณแตงโมอีกครั้งหนึ่ง

กลับไปที่ท่าเรือไม่เห็นเรือแล้ว
แล้วกลัวว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะไปขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่

ก็เลยตัดสินใจออกมาเรียกแกรป

จากกล้องวงจรปิดของชุมชนพิบูลสงคราม
ก็อันนี้ค่ะเป็นภาพที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ที่บันทึกภาพเราจะเห็นกระติกกับโรเบิร์ตเดินจากท่าเรือ

เพื่อที่จะขอเข้าห้องน้ำที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่อยู่ใกล้กันกับท่าเรือพิบูลสงคราม
ตอนนั้นคือช่วงเวลา เที่ยงคืนยี่สิบสามนาที
เดินออกมาด้วยกันแล้วโรเบิร์ตก็รอกระติกอยู่หน้าบ้าน
จนถึงเวลาเที่ยงคืนกับอีกศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาที
กระติกกับโรเบิร์ตก็เดินออกจากบ้านที่ไปขอเข้าห้องน้ำ
ใช้เวลาเข้าห้องน้ำประมาณห้านาที
จนกระทั่งเวลาศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาที
หลังเข้าห้องน้ำเสร็จกระติกกับโรเบิร์ตก็เดินย้อนกลับไปที่ท่าน้ำอีกรอบหนึ่ง
จนกระทั่งศูนย์นาฬิกาสามสิบห้านาที
สองคนนี้ก็พากันเดินออกมาจากท่าเรือ
ช่วงเวลานั้นนะคะเราจะเห็นว่าผ่านกู้ภัยผ่านรถกู้ภัย
หลายคันที่ทยอยเข้ามาที่ท่าน้ำเพื่อที่จะช่วยกันค้นหาคุณแตงโม
ระหว่างที่เดินทั้งคู่เนี่ยนะคะอากับกิริยาก็เหมือนกับเนี่ยคุยโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา
คุยจนกระทั่งไปถึงหน้าปากซอยพิบูลสงครามหนึ่งตอนช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที อืม
ซึ่งถ้าดูจากเวลาแล้วจากท่าน้ำมาจนถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณหกนาที
บางช่วงเนี่ยถ้าดูจากในคลิปนี้จะเห็นว่ามีการที่กระติกเนี่ยโอบไหล่โรเบิร์ตด้วย
จนกระทั่งเวลาศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็จะเห็นทั้งคู่เนี่ยค่ะนั่งยองๆเหมือนรออะไรสักอย่าง
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีรถโตโยต้าสีขาวขับมารับมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามห้า
ใช้เวลาเดินทางประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยค่ะขึ้นรถไปแล้ว
อันนี้คือที่หน้าปากซอยนะคะท่าเรือพิบูลสงครามนะคะ
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่า ทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
แล้วก็เดินผ่านทั้งรถกู้ภัยหลายคันที่สวนเข้ามา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่สวมชุดกู้ภัยกำลังจะไปช่วยเหลือคุณตังโม
ตามภาพเนี่ยเราจะไม่เห็นทั้งคู่พูดคุยหรือบอกกล่าวกับกู้ภัยที่สวนทางเข้ามาเลยนะคะ
ก็ไปที่ไปที่อู่ต่อเรือนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับบังซานะคะบังซาคือเจ้าของบ้านที่กระติกไปขอเข้าห้องน้ำ
ซึ่งเล่าให้ฟังบอกช่วงเวลานั้นเนี่ยบ้านแถวนี้ก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว
แต่ว่าบ้านของบังซายังไม่นอน
กระติกเนี่ยก็มาขอเข้าห้องน้ำโรเบิร์ตรออยู่หน้าบ้าน
ตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนของตังโมก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็มีคนก็ไม่ใช่ไม่ได้มาด้วยกันรู้สึก ที่ที่ถามดูนะ
ผมเฉยเขาเฉยก็ไปเสร็จแล้วก็ไปกันแล้วผมก็ปิดบ้าน
นั่นเอง เนี่ยค่ะส่วนอันนี้เป็นคุณทศพรนะคะ
เป็นลูกชายของประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งบอกว่า
พอเกิดเหตุเขาก็มาไล่ดูวงจรปิดของชุมชน
แล้วก็เห็นพฤติกรรมทั้งของคุณกติกและคุณโรเบิร์ต
คือดูวิตกกังวลคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
แต่ว่าก็แปลกใจว่าทำไมไม่อยู่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
แต่กลับเรียกรถกลับไปเลยค่ะ

ก็คือว่าสีหน้าเขาวิตกกังวล
แล้วก็มีการรีบรีบออกจากที่ที่เกิดเหตุไป
ก็เดินคุยโทรศัพท์ตลอด เขาก็เดินคุยโทรศัพท์ตลอด
หลังจากที่เขาเข้าห้องน้ำที่บ้านนั้น
คือประเด็นยิ่งยิ่งพอเวลาผ่านมาเนี่ย
ที่บอกว่าเพื่อนหาที่เข้าห้องน้ำไม่ได้และต้องฉี่ท้ายเรือ
เพราะว่าทำไมพอเกิดเหตุเสร็จเพื่อนคุณจมน้ำเนี่ย

และทั้งทั้งที่เจ้าพระยาเนี่ยถ้าคุณจอดวัดไหนเนี่ย

มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่น่าจะใช่โดย ตักกะทั่วไปอะ
มันไม่น่าจะใช่ปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำทำให้เขาตกตกเรือ
เพราะไปฉี่ท้ายเรือมันไม่น่าจะใช่แล้วเขาก็เป็นดารา
นี่ค่ะก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่จะไปต่อจิ๊กซอ
มีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นประเด็นในวันนี้ก็คือคลิปที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่ยี่สิบห้าตอนตีสองกับอีกหนึ่งนาที
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตรงถนนพระราม๕
ในภาพนี้จะเห็นกลุ่มของนายปอนายโรเบิร์ตนายจ๊อปและแซน
อาผะคันสีขาวก็คือรถของโรเบิร์ตสีดำเป็นของปอ
แต่ไม่มีกระติกอยู่ในกวนนี้ด้วยนะคะ
เป็นการรวมตัวกันเพื่อพูดคุยตกลงอะไรกันบางอย่าง
คุยกันอยู่ประมาณสามสิบนาทีท่าทีของแต่ละคนก็จะเดินถือโทรศัพท์
พูดคุยแยกกันไปคนละทิศคนละทางหลังจากหลังจากที่คุยรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกจากปั๊มน้ำมันไป
วันนี้ทีมข่าวค่ะลงไปที่ปั๊มนี้เพื่อที่จะไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติม
พบว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะที่จอดรถในปั๊มน้ำมันจุดที่สมาชิกบนเรือ
มาพูดคุยปรึกษากันเนี่ยก็คือมันค่อนข้างเงียบ จอดตรงนี้เลยเนี่ย
ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยก็ไปถามเจ้าหน้าที่
ถึงข้อมูลเพิ่มเติมจากวันนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ก็ต้องบอกว่า
คือเราไม่ได้รับอนุญาตให้เก็บภาพแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมจากตรงจุดนี้ค่ะ